คุณผู้ชมไปดูเรื่องของแม่ย่าตะเคียนกันหน่อย
มาเข้าฝันผู้หญิงคนนึงที่สุพรรณบุรี

เข้าฝันบอกว่าช่วยเอาต้นตะเคียนในน้ำขุดขึ้นมาหน่อย

ถึงบอกว่าเหมือนแม่ย่าตะเคียนมาเตือนภัยคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ คือมีคนฝันว่าแม่ตะเคียนให้ไปเชิญเขาขึ้นเพราะเขาขึ้นกันมาหมดแล้วเรือเขา ก็มาทำพิธีแล้วเขาลงไป
ปักทูบก็ไปปักตรงลูกระเบิดพอดีอะ ใช่ข้างๆเลยอะแล้วเขาก็เอานิ้วเขี่ยเขี่ยกันว่าใช่ระเบิดไม่ใช่เพราะว่าเป็นระเบิดก็ตัว เอาทูบไปปักตรงระเบิดเลย
ตัวมันแล้วครับ วิ่งได้วิ่งเอา ต้องบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียน

เพราะญาติของนางกัญญาวีจันลอยเนี่ย
เป็นคนที่ฝันเห็นแม่ย่าตะเคียนค่ะ

เห็นข้างเอ๊ะมันคืออะไร

แทนที่มากันสี่คนคราวนี้มาเพียบเลยค่ะ
แล้วก็ทหารมธบสิบเจ็ดมาตรวจสอบเลยนะคะ
ลูกระเบิดนี้เป็นลูกระเบิดคว่างสังหาร
สนิมขึ้นบริเวณสลักแล้วก็ผูกกร่อนด้วย
รัศมีสังหารอยู่ที่ สามสิบถึงสองร้อย เมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เอายางมาล้อมไว้เห็นไหม
กั้นบริเวณนะคะแล้วก็จัดการทำลายทิ้งซะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นระเบิดของกลุ่มวัยรุ่น

พอน้ำลดเนี่ยมันก็เลยผุดขึ้นมาให้เจอไง